อีกหนึ่งคู่ที่คบกันไม่นานแต่ว่าตอนนี้เตรียมจะมีข่าวดีปลายปีนี้แล้วนะคะ
สำหรับพุทธพุทธิชัยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เตรียมเป็นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อัปเดตความคืบหน้างานวิวาที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้
ว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมงานไปได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เกือบครึ่งแล้วนะคุณ
ส่วนเรื่องงบประมาณก็ไม่ถึงกับบานปลายเพราะว่าไม่ได้ตั้งเอาไว้
แถมยังบอกนะคะว่าหากว่าที่เจ้าสาวอยากได้อะไรก็พร้อมจะจัดให้ หวานเวอร์ ของจุ๋ยน่าจะประมาณ
สามนะ ของผมก็น่าจะจบที่แค่สองชุดอะไรประมาณนี้ครับ
ธีมเป็นเทาน้ำเงินครับครับผมใช่ครับ มั่นเช้าแล้วก็แต่งกลางวัน บ่ายๆก็เสร็จแล้วครับ
ไม่มีปาร์ตี้ฮะเราไม่ได้แบบว่าตั้งไว้เป็นตัวเลขกลมอะไรอย่างนี้ครับ
คือตรงไหนที่เราโอเคเราก็ตามนั้นอะไรอย่างนี้ครับ

รางวัลศิลปินต่างประเทศยอดนิยม
จากเวทีไอสตาร์สองพันสิบแปดที่จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮประเทศจีนนั้น
หนุ่มพุธยอมรับว่าต้องขอบคุณแฟนชาวจีน
ที่ให้การสนับสนุนเขาจนได้รางวัลนี้มาครองค่ะ
ที่ปีที่แล้วเรามีละครเรื่องหนึ่งกับที่ที่จีนอะไรอย่างนี้ครับผม

คือเราก็ไม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าละครที่เราไปเล่นที่จีนเรื่องหนึ่ง
ทั้งที่เราอาจจะพูดจีนไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับการทำงานของเราในอนาคตครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบันเทิงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยบันเทิงไทยรัฐ